คุณผู้ชมคะมาดูกรณีภาพสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตามสารกลางจังหวัดต่างที่มีการถูกทำลายไป
ทางด้านอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาตินะคะ
แนะนำให้รัฐบาลเรียกคืนภาพต่างเหล่านี้ที่มีจิตรกร
มีศิลปินชื่อดังของประเทศได้ร่วมกันวาดเอาไว้เรียกคืนกลับมา
ส่วนภาพที่เสียหายไปอาจารย์เฉลิมชัยบอกว่าเดี๋ยวจะซ่อมแซม
เดี๋ยวจะดูแลเองแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดค่ะ
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
ผู้สร้างศิลปะวัดร่องขุนในจังหวัดเชียงราย
พูดถึงการซ่อมแซมพระบรมศาสติสลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้า
ชื่อภาพทรงพระเมตตาต่อไพร่ฟ้าผู้ทุกข์ยากที่ได้รับความเสียหาย
จากรอยด่างและรอยมูลสัตว์กว่าสิบจุด
โดยยืนยันว่าจะซ่อมภาพนี้ด้วยตัวเอง
และขอไม่ให้ใครมาแตะต้องหรือมาสัมผัสภาพนะคะเพราะว่าเป็นงานละเอียดอ่อน

ขี้ตุ๊กแกใหญ่ๆขี้นกที่ลาดลงมานะบางที่มีคราบน้ำ นะซึ่งเห็นชัดเจนนะครับต้องซ่อมหมดเลยนะไม่ได้น้อยนะท่านคิดว่าไม่ได้น้อยนะท่านดูไกลๆแต่ถ้าท่านลองเข้าไปดูใกล้ๆแล้ว ท่านไม่รู้ไง ว่าอันนี้คือจุดอะไร ท่านไม่รู้ไงนึกว่าภาพวาดผมเหรอมันไม่ใช่จุดเหล่านี้ไม่ใช่ภาพวาดผมทุกอย่างนี้ไม่ใช่ภาพวาดผม ทีนี้มาดูขั้นตอนการซ่อมแซมกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อาจารย์เฉลิมชัยบอกแบบนี้นะคะว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปดูภาพด้วยตัวเองถ้าสามารถซ่อมแซมได้ในพื้นที่จังหวัดแพร่ก็จะซ่อมจนเสร็จแต่ถ้าทำไม่ได้ก็จะนำกลับไปซ่อมที่จังหวัดเชียงรายจะออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดค่ะอาจารย์เฉลิมชัยก็เลยฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ช่วยตรวจสอบหน่อยว่าพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่วาดโดยศิลปินต่างๆแล้วก็ไปมอบให้กับศาลากลางจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย ยังอยู่ครบหรือเปล่าส่วนตัวคิดว่า
จังหวัดภาพอาจจะหายไปแล้ว หรืออาจจะขาดการดูแล อยากจะให้รัฐบาลเรียกคืนค่ะ อยากจะให้เรียกคืนพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทั้งหมด แล้วนำไปเก็บไว้ที่หอศิลป์กรุงเทพ เพื่อเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศต่อไปนะคะ